วันนี้เป๊กจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสุภาพบุรุษหนุ่มนักช็อป
ที่เรียกได้ว่าไม่รู้ว่าเขามาจากวังที่ไหน
เขาช่างหล่อไหล่กว้างและเป็นนักออกกำลังกาย
พร้อมที่จะให้ใครทุกคนต่อยท้องได้ตลอดเวลา
พบกับคุณจตุรงโพธาราม

ภาพมึงก็ต่ออะไรหน่อยเด้ อ๋อ
ก็ช่วยต่อให้ลุงหน่อยหนึ่งอะไรก็ได้
พอลุงบอกครับ โอ้เลยค่ะอะไร

เป็นความหวังของชาติว่าจะมีอะไรต่อไหม
ก็เป็นตลกรุ่นครูแล้วก็ไม่น่าจะครับคำเดียว
คือเอ่อลุงลงไม่ได้เป็นตลกแล้วไม่ได้ไม่ได้รู้เหรอครับ อ๋อ

ตลกมันไม่ใช่ยาเสพติดนะคะ
คือเราสามารถที่จะหยุดได้เลย
เราไม่เป็นผู้ใหญ่แล้วอายุเยอะแล้ว

หมูหันเนี่ยเขาบอกว่าหนังกรอบมากทำมาจากหมาแท้ๆเลยทีเดียว ไม่ใช่

ถ้าหางใหญ่หน่อยเท่านิ้วโป้เนี่ยก็หมา

ไม่ไม่ไม่ไม่ทำการแสดงมุกแล้วเพราะว่าลุงไม่ได้ไม่ใช่ตลก
ร่างกายแข็งแรงแบบนี้ช้อปปิ้งบ่อยไหมคะ?
ตีอะไรอะ ลุงเนี่ยลุงเนี่ยไป
เวลาของถึงในร้านลุงไปดูว่าของใหม่ของเก่าของอะไร

ถ้าของเก่าขึ้นลาแล้วเราซื้อไหม

จังหวะช่วงชุลมุนค่อยเอาออกมา อ่าอ่า

แต่ว่า ออกมาเราก็ไม่ได้ไม่มี

เป๊กมีผู้ช่วยที่แสนชันฉลาดให้ ไม่เอา

เพราะว่าถ้ามันออกปั๊บเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรเล่น
อ่าแล้วถ้าเราอยู่กันสองคนเราจะมีอะไรเล่นไหม
เราจะสนุกกันมากเลยมึงกับกูสองคน
แต่ให้เขาออกมาไปสนุกกับพวกเราด้วยเถอะ

คุณพี่หนุ้ยเชิญยิ้ม

อาจารย์สวัสดีครับพี่ลมสวัสดีครับ สวัสดีพี่นุ้ยค่ะ
ถือว่าเป็นความโชคดีของนุ้ยเชิญยิ้ม
ที่ได้มาเจอพี่ลงแล้วมาเป็นผู้ช่วยให้พี่รง
เรียกได้ว่าพี่ลงนี่เป็นระดับตลกตำนาน

แล้วรุ่นโอ้โหรุ่นใหญ่ๆเลยเขา จะยืนอยู่แถวหน้า ค่ะ
และแถวที่เขายืนจะไม่มีใครยืนคู่กับเขา
พอยืนยืนพอยืนยืนสักพักหนึ่ง
เหงาอะต้องถอยกลับไปร่วมแถวกัน
เป็นตลกที่เก่งมีความสามารถ เปิดร้านอาหารก็ประสบความสำเร็จ นะฮะ ตลกยืนหนึ่ง ค่ะ นี่เปิดสิบโมง

อะไรวิ่งเวิ่งเอาอะไรหายใจเข้าหายใจออกสอนตลอด

วันเดียวเท่านั้นเอง เพราะหลังจาก
นั้นมันหลังจากนั้นมันก็ไม่เห็นสนใจเรื่องออก

พี่ก็ซื้อลู่ซื้ออะไรมาเล่นอยู่ที่บ้าน

กี้เขาเก่งเดี๋ยววันนี้ ผมมาเป็นผู้ช่วยพี่ลง ยืนอยู่คนเดียว
ไม่ต้องช่วยได้ไหมไม่ไม่ต้องมีใครช่วยได้

อยู่ก่อนได้ไหมล่ะคิดถึงกันนานๆเจอที
เคยไปเจอพี่ลงโอ้โหเจอตัวยากส่วนมากอยู่

ไม่ทันพวกมึงจริงๆนะเนี่ย ไม่

นอกจาก นอกจากหมูหันที่เรื่องชื่อลือชาแล้วนะ พอเล่นไม่ฮาเราก็เยาะเย้ย

ของพี่ลงนี่อะไรหมูสามชั้น ทอดสาม สามชั้นทอดน้ำปลา

บาทไม่น่าเชื่อจานละร้อยยี่สิบบาท จานใหญ่

หมูแค่สี่ชิ้นนอกนั้นแตงกวา

เชื่อไหมพอกินไปแล้วต้องสั่งมาอีกจานหนึ่ง

เราเข้าสู่การแข่งขันกันดีกว่าค่ะ

ถามนรงเลยว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกกระตือรือร้นอยู่ทางด้านนู้นเลยค่ะ
ลาลาลาลาลาลาลาลา

ครัวลุงลงอยู่โพธาราม
ตำบลเตาปูนบ้านเขาราบจังหวัด

ไอ้นี่นี่ไอ้พูดถึงเนี่ย เขากำลังจะร้องเพลงต่อมันก็ไปตัดซะ

นี่คือฮีโร่ของผม

ที่พักดีกว่าตอนนี้ครัวลุงลงนี่

ที่พักอะไรนะที่มีคนตายในห้องอะไรนะ

ไอ้คนงานก่อสร้างที่ผูกคอตายเออชื่ออะไรนะ อ๋อ
ห้องอะไรวะที่พี่ถูกหวยพิชิตอะพิชิตอะที่เด็ก

หยอกเล่นแต่ที่พักเขาไปพักให้ได้

เปิดแอร์ฉ่ำ ครับแอร์เขาเย็นคือเป็น
เดี๋ยวไม่มีมุกอะไรเลยเหรอ?
เจ๊ โอ้ย นี่นี่นี่ตอน ดี ค่ะ
ครับ ถ้าเราจะเอาช้างเข้าตู้

ช้างเข้าตู้เย็นทำไงหั่นช้างไปชิ้นๆ
ผิด ทำไม

แล้วถ้าหากจะเอาม้าแช่ตู้เย็นทำไง

ช้างกับม้าวิ่งแข่งกันจะว่าอะไรชนะ
ถ้าช้างวิ่งแข่งกันอะไร

เดี๋ยวเดี๋ยวคำถามกูไม่ดูนะกูดูเดินชาลีดีกว่า
ชาลี เดินชาลี

อ่าโอเคเอาเดินชาลีครับ

เขามาซื้ออะไรเขาน่ะ ไอ้เด็ก บอล

เดี๋ยวมึงไม่เคยรู้จักกันหรือไง

เพื่อนนี่โอ้โหไม่เจอกันตั้งหลายปีนี่

นี่มึงยังอยู่กับเมียคนที่ตายเปล่าวะ

ไม่ทักกันแบบนี้สิครับพี่บอล
ใจคอไม่ค่อยดีเลยนะครับแหม

คำถามข้อแรกของคุณลุงลง
คืออะไร